การค้นหาหลวงปู่ถาวรถาวโร
ซึ่งเป็นพระอายุหกสิบสองปีนะฮะ
ซึ่งท่านเป็นนักปฏิบัติธรรมจากกาญจนบุรี
แล้วก็ท่านมาจำวัดที่อุบลราชธานี
แล้วก็ท่านหายตัวไปตั้งแต่วันที่เก้ากันยายน

ทิ้งไว้แต่จีวอนรองเท้าแตะอยู่ริมแม่น้ำโขง
ใช่แล้วก็มีรอยเท้าของท่านเดินลงแม่น้ำโขง

เขาว่าเชื่อว่าท่านจะไปเจอพญานาคหรือเปล่า

การค้นหาก็เป็นไปอย่างต่อเนื่องนะคุณ
มาถึงวันนี้แปดวันแล้ว ยังไม่เจอตัวท่านเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็การค้นหามีทั้งทางบกเจ้าหน้าที่
ก็ทำการเดินลาดตระเวน
ทางน้ำเจ้าหน้าที่ก็ล่องเรือแม่น้ำโขงลาดตระเวน

หมอธรรมจากจังหวัดต่างก็ทำพิธีกันเหมือนกัน
ชาวบ้านก็ช่วยเหมือนกันชาวบ้านก็ทำพิธีเหมือนกัน
ความเชื่อจากชาวบ้านก็มีเหมือนกันนะครับ
แล้วก็เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้สักประมาณสี่ทุ่ม
อาจารย์ป๊อกปากเปียกหมอธรรมจากจังหวัดสุรินทร์
พร้อมกับลูกศิษย์ช่วยกันทำอะไรรู้ไหมคุณ
บายสีรูปพญานาคเจ็ดเซียน
เพื่อจะนำไปบวงสวงพญานาคบนกุฏิหลังเก่าของ
หลวงปู่ถาวรเคยมาพำนักอาศัยอยู่คุณ
คือเขามีเรื่องเล่าว่ากุฏิหลังเก่า
ท้ายวัดป่าห้วยหมากใต้ที่ตำบลโขงเจียม
อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนี้
ซึ่งหลวงปู่ถาวรท่านมาพำนัก
ก่อนที่จะหายตัวไปอย่างปริศนาเนี่ย
กุฏิที่หลวงปู่พักเนี่ยนะครับ ตอนกลางคืนหลวงปู่เนี่ย
เจอชายร่างยักษ์มากวนจิตมากวนใจ
แล้วก็เป็นที่ล่ำลือว่ากุฏิที่หลวงปู่พักเนี่ย
เคยมีพระลูกวัดสองรูปมรณภาพมาแล้ว
ลือกันไปว่าเป็นอาถรรพ์ที่กุฏินั้น
สร้างทัพที่อยู่ขององค์พญานาคเจ็ดเซียน
ชาวบ้านบอกกล่าวกันมาบอกว่าเคยเห็นองค์พญานาค
นอนคุดคู้อยู่ด้านบน
ทีนี้ครับกุฏิหลังนี้ก็เลยต้องถูกทุบทิ้งนะ
เมื่อบ่ายวันที่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมานี้เองนะฮะ
ท่านเจ้าอาวาสวัดป่าห้วยหมากใต้ก็สั่งทุบ
ทุบแล้วบอกว่าจะสร้างพญานาคเจ็ดเสียนเนี่ยนะฮะ

แล้วก็จะสร้างเพื่อเป็นอนุสร
หลวงปู่ถาวรที่ยังหายตัวไปอยู่ด้วย
ทีนี้ครับคนที่มีความเชื่อเขาก็เลยมาจัด

เพื่อจะทำพิธีบวงสวงให้คุณนะครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตรวจดูความเรียบร้อย
กุฏิหลังเก่าที่ถูกทุบทิ้งไปแล้ว

ก็ยังไม่พบเจอตัวของหลวงปู่นะครับ
ส่วนการออกค้นหาอาจารย์ป๊อกปากเปียกนะครับ
ก็ยังทำพิธีขอขมาพระแม่คงคา
และขอขมาพญานาคกลางลำน้ำโขงด้วย

พร้อมกับลอยกรวยใบตองดอกไม้
ขันห้าขันแปดรวมสิบสามกรวย
โดยเฉพาะตรงจุดที่พบจีวร
แล้วก็รองเท้าของหลวงปู่ที่ริมตลิ่งเนี่ยนะครับ
และก่อนหน้านั้นคือชาวบ้านฝันนะคุณนะ

จริงถ้ำตรงนี้อยู่ริมน้ำ
ถ้ำจะมีแต่น้ำเข้าไปไม่ได้
และเมื่อวานที่อาจารย์ป๊อกปากเปียกทำพิธีในการลอยกรวยใบตองดอกไม้

ลอยไหลไปที่หน้าถ้ำผาวิ่งจริง
อาจารย์ป๊อกจึงได้ตะโกนเรียกเรียกหลวงปู่ถาวร
แล้วก็ตัดสินใจเข้าไปค้นหาในถ้ำ
ซึ่งถ้ำผาวิ่งนี้ก็เคยเป็นถ้ำที่หลวงปู่เคยมาปฏิบัติธรรมด้วย
ทีมข่าวของเราก็ต้องติดตามอาจารย์ป๊อกเข้าไป
อาจารย์ป๊อกก็มุดเข้าไปในถ้ำเลยนะฮะ

ยิ่งเข้ายิ่งมืดยิ่งแคบต้องค่อยคลานเข้าไป
พอเข้าไปลึกประมาณสักสิบกว่าเมตร
จู่ลูกศิษย์ผู้หญิงคนหนึ่งก็มีอาการแปลก
ร้องตะโกนเสียงดังไม่เป็นภาษา
ท่าทางของเธอเหมือนนอนแล้วก็เลื้อยเข้าถ้ำ
ก็เลยต้องรีบช่วยเอาออกมาจากถ้ำ
คุณผู้ชมฟังช่วงจังหวะนี้หน่อยฮะ
ที่ลูกศิษย์ของอาจารย์มีอาการแปลกนะฮะ

พอข้านเข้าไปเรื่อยเข้าไปเรื่อยลึกเข้าไปเรื่อย
มันมีความรู้สึกว่าแน่นหน้าอกเขามาแน่นหน้าอกเขามาแล้วก็
เหมือนตัวเองอยากอยากท่านอยากเรื่อยนะคะ
อาการมันก็พยายามเก็บอาการ
แต่มันก็แบบว่ามันมันทนไม่ได้
แห้งเข้าไปลึกก็เริ่มเป็นเรื่อยเป็นไปเรื่อย
ตามความเชื่อเข้าไปข้างในมันกับเหมือนอยู่นะ
เป็นห้องของกูเป็นทางผ่านของกูอิหยังประมาณนี้ค่ะ
หน้าอกสิแน่นแน่นหน้าอกบังคับบ่อยู่เลย
ใช่ค่ะแต่คือจริงนะความเชื่อของชาวบ้านเนี่ย
เขาก็คิดว่าเรื่องแบบนี้มันพิสูจน์ไม่ได้
แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพระถาวรเนี่ยที่เดินลงไปในน้ำโขงเนี่ย
ต้องการจะไปปฏิบัติธรรมใต้น้ำก็คือที่ถ้ำผาวิ่งเนี่ย
ถ้าเกิดว่าวัดพิกัดคุณผู้ชมมันอยู่ห่างจากจุดที่
เจอรอยเท้าประมาณกิโลเมตรหนึ่งโลหนึ่ง
แล้วถ้าเกิดย้อนเหตุการณ์ไปอย่างที่บอกก่อนหน้าสักปีนึง
ตอนที่พระถาวรนำกรดพระนำจีวรนำของใช้ส่วนตัว

ทีนี้มันมีเจ้าหน้าที่อุทยานกรมป่าไม้ไงคะ

เพราะว่ากลัวจะไปกระทบเรื่องของการบุกลุกป่า
หลังจากนั้นท่านก็เลยย้ายขึ้นไปอยู่ที่วัดป่าห้วยหมากใต้
ตรงก็คือเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปค้นหาตามถ้ำต่างที่ท่านเคยไปปฏิบัติธรรมด้วยนะฮะ

ซึ่งห่างจากวัดป่าห้วยหมากใต้ไปประมาณกิโลครึ่ง
หลวงปู่ถาวรท่านเคยเข้าไปนั่งปฏิบัติธรรมอยู่
ตรงนี้นะฮะก็คือถ้ำยื่น
ถ้ำยื่นเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ไปค้นหานะครับเป็นถ้ำหินขนาดใหญ่ฮะ

ทีมข่าวก็มุดแล้วก็คลานเข้าไปด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้ำ ใช่ค่ะ
ถ้ำยื่นแห่งนี้นะฮะทางด้านของนายยอดลูกศิษย์ของหลวงปู่ถาวร
ก็บอกว่าเคยมีคนเห็นงูใหญ่สีดำ
แต่งูใหญ่ไม่เคยทำอะไรหลวงปู่ถาวร
เชื่อว่าหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่แต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
ช่วงแรกนะเขาฝันเห็นหลวงปู่มาบอกให้ไปช่วยหน่อย
เพราะว่าถูกก้อนหินทับร่างไว้
ซึ่งสถานที่ลักษณะคล้ายถ้ำเลยอันนั้นในฝันนะฮะ
แล้วก็ลูกศิษย์ก็พยายามออกค้นหา
แล้วก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของหลวงปู่เดินอยู่ในถ้ำ
พยายามมองหามองดูแต่ไม่พบนะฮะนี่อีกถ้ำหนึ่งแล้วนะ
ถ้ำยื่นเดี๋ยวต้องบอกนิดนึงนะว่าถ้ำยื่นนี้
คือหลวงปู่ถาวรเป็นคนพบถ้ำยื่นนี้เองนะคุณเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
นะฮะทางด้านของหมอจ้ำหรือว่าหมอธรรมประจำหมู่บ้าน
ก็คือหมอโอลาบุญทันนะฮะ
เชื่อว่ากรณีของหลวงปู่ไม่น่าจะเกี่ยวกับพญานาค
เพราะพญานาคไม่ทำร้ายพระนะฮะตามความเชื่อแต่น่าจะเป็นสาเหตุอื่น
เพราะหลวงปู่ถาวรเหมือนมีอาการทางประสาท
เคยไปอยู่วัดอื่นหลายครั้งแล้วก็อยู่ไม่ได้
เธอและแม่ของพระถาวรต้องรับกลับมาอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับ
เรื่องของการตามหาทางเจ้าหน้าที่นะฮะชุดสืบสวนตำรวจภูทรอำเภอโขงเจียม
ก็ลงพื้นที่หาพยานหลักฐานเพิ่มเติมภายในวัด
บริเวณที่เป็นกุฏิบนเขาแล้วก็ด้านล่างที่หลวงปู่ถาวรพักอาศัยอยู่
เพื่อตรวจสอบว่ามีอะไรที่เชื่อมโยงกับการหายตัวไปหรือไม่

อกจากนี้ก็ได้ลงเรือที่ท่าเรือของหมู่บ้านห้วยหมากใต้
ล่องไปตามน้ำโขงไปยังจุดที่พบจีวรแล้วก็รอยเท้าของหลวงปู่
เพื่อตรวจสอบหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
และสภาพพื้นที่เกิดเหตุเพิ่มเติม
นำมาวิเคราะห์ว่าเป็นการหายตัวไปหรือเกี่ยวกับการฆาตกรรมหรือไม่นะฮะ
ขณะที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง
ก็ได้นำเรือสองลำออกค้นหาหลวงปู่บริเวณบ้านห้วยหมากใต้
จนถึงบริเวณบ้านเวิร์นบึกซึ่งเป็นหมู่บ้านสุดท้าย
สุดเขตประเทศไทยระยะทางสี่กิโลเมตรนับจากจุดที่ออกเรือนะครับ
เนื่องจากทางวัดแล้วก็แม่ของหลวงปู่ตั้งข้อสังเกตว่าหลวงปู่
อาจจะจมน้ำโขงแล้วก็ถูกน้ำพัดหายไปนะฮะ
โดยวันนี้เข้าสู่วันที่แปดทางครอบครัวก็คาดหวังว่าหากหลวงปู่มรณภาพแล้ว
ก็น่าจะค้นหาศพได้เจอนะครับเพราะวันที่หายก็เป็นวันพระ
และวันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะฮะ
ก็เขาหาในระยะทางทางน้ำสี่กิโลเมตรแล้วนะ
แล้วก็ล่องไปจนสุดพรมแดนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะตั้งแต่หายไปวันที่เก้าจนถึงวันนี้วันที่สิบเจ็ด แปดวันแล้ว
ภารกิจนี้ยังดำเนินต่อไปแล้วเดี๋ยวเรารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะ